คุณผู้ชมคะงานแต่งงานเนี่ยมันควรจะเป็นงานมงคลงานรื่นเริงมีแต่ความสุข
แต่ปรากฏว่าในงานแต่งงานที่จังหวัดกำแพงเพชรญาติฝ่ายเจ้าบ่าวกับญาติฝ่ายเจ้าสาวทะเลาะกัน
จนคนที่อยู่ในงานก็เป็นญาตินี่แหละเขาไปห้ามแล้วก็โดนทำร้ายด้วยเลย
คว้าปืนมายิงใส่จนบาดเจ็บไปคนนึงอะค่ะนี่เตรียมงานฮะกำลังจะเริ่มสพเมือง
ตำรวจสภเมืองกำแพงเพชรค่ะไปตรวจสอบนะคะที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
มีคนยิงกันได้รับบาดเจ็บอะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นในงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนะคะ
คนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายชัยวัดสูงสันเขตอายุยี่สิบสี่ถูกยิงที่แขนที่ท้องอาการหนักนะคะ
นำส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรไปค่ะ
คนยิงชื่อว่านายทงชาติมั่นคงอายุสี่สิบได้รับบาดเจ็บที่คิ้วขวาดั้งจมูก
มือทั้งสองข้างถูกของมีคมบาดเป็นแผลกว้างต้องเย็บไปหลายสิบเข็ม
เสื้อกางเกงเนี่ยเต็มไปด้วยคราบเลือดค่ะก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้หลบหนีไปไหน
ตำรวจตรวจสอบปรากฏว่าอาวุธที่ก่อเหตุเป็นปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์เบอร์สิบสองกระบอกหนึ่ง
แล้วก็มีปลอกเครื่องกระสุนขนาดเบอร์สิบสองค่ะในรังเพลิงอยู่นัดหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะในบอยอายุสิบแปดปีเป็นหลานของฝ่ายเจ้าสาว
เขาบอกว่าเขากับน้องชายเนี่ยนั่งดูวงดนตรีกันอยู่ครับจู่นายชัยวัดเป็นหลานของฝั่งเจ้าบ่าว
เดินมาชี้หน้าแล้วถามว่ามึงเก๋าเหรอไอ้แอนิมอล มึงเดี่ยวกับกูไหม
เขาก็เลยตอบกลับไปว่าพี่ผมก็รู้จักกัน
คือยังไม่จบประโยคอะค่ะยังไม่ทันจบประโยค
ตบด้วยรองเท้า โดนตบเข้าที่หน้าหลายครั้งเลย
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้สวนกลับนะคะพยายามจะเลี่ยง
จะได้ไม่ต้องมีเรื่องมีราวกันนายทงชาตินะคะ
ที่เป็นคนยิงเนี่ยค่ะเขามาเห็นนายทงชาติเขาบอกว่าเขามาเห็นแล้วเขาไปห้าม
แต่เขาไม่ยอมหยุดกลับมาต่อยนายทงชาติที่เข้าไปห้าม
แล้วไม่ใช่ต่อยมือเปล่ามีสนับมือด้วยค่ะ
อืมจนโอ้โหล้มลุกคลุกคลานกัน
นายทงชาติก็เลยตัดสินใจวิ่งกลับไปที่บ้าน
เอาปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ออกมา
จังหวะที่นายชัยวัดหัวโจกพยายามจะวิ่งเข้าใส่
เขาก็เลยยิงสวนไปหนึ่งนัด
นายชัยวัดได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่หน้าท้อง
อาการเขาก็หนักเนี่ยค่ะ
แล้วก็ถูกยิงก็วิ่งเข้าไปแล้วก็ไปล้มอยู่ถนนหน้าบ้าน
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
คนที่เขาถูกหาเรื่องตั้งแต่แรกอะค่ะ

กล้องกับน้องชายก็นั่งดูดนตรีกันอยู่จู่
ฟิล์มที่เป็นทางญาติฝั่งเจ้าบ่าวเป็นหลานฝั่งเจ้าบ่าวอะค่ะเดินมาชี้หน้าท้าทายแล้วก็เอารองเท้าตบหน้าจริง
เขาก็ไม่ได้ตอบโต้ทางฝั่งเขาไม่ได้ตอบโต้พยายามจะเลี่ยงแล้วนายทงชาติมาห้าม
อีกฝ่ายไม่ฟังก็ต่อยใส่นายทงชาติด้วยนายทงชาติก็เลยยิงสวนกลับไป
ด้านนายสุทัศน์บัวบานหรือน้าเบียนะคะเป็นน้าชายของฝ่ายเจ้าสาวค่ะคนนี้อายุสามสิบสาม
เขาบอกว่าเขาก็เป็นคนไปช่วยห้ามคนแรกก่อนที่นายทงชาติจะเข้าไปห้าม
เขาเข้าไปห้ามก่อนใครเลย ยืนยันว่าเขาไม่มีอาวุธค่ะ
เพียงแค่ไปขอความร่วมมือว่าอย่ามีเรื่องกันไปบอกเด็กวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายอะ
ว่าอย่ามีเรื่องการงานนี้เป็นงานมงคลงานแต่งงานอย่ามีเรื่องกัน
แต่กลุ่มวัยรุ่นไม่ฟังเขาโดนทำร้ายเหมือนกันนะคะ

น้องน้องผมมาดูดยา นั่งนั่งอยู่ตามบริเวณตามแห่งนี้ครับ
แล้วพวกกลุ่มกลุ่มเขาก็อยู่ตรงนี้กลุ่มนึงเขาก็บอกว่า
มึงมองหน้ากูไหมมึงกูตีนเหรอ มันก็เอารองเท้าไปตบหน้าเขาเลย
ตบหน้าปุ๊บตอนนี้น้องคนนั้นก็ไปบอกพวกเพื่อนเพื่อน
พวกเพื่อนก็อยู่ในงาน แต่พวกเพื่อนเขาทำอะไรไม่ได้ไง
เขาไม่อยากให้งานเสียเขาเลยไปบอกเจ้าภาพ
ผมก็เลยเดินจะจะมาเตือนเขาเขาบอกว่ามึงจะเป็นญาติกันอยู่แล้ว
มึงจะตีกันทำไม ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
กลุ่มพวก ที่เขาตี ก็มาตีผม แต่ยืนยันไหมว่ามีการแบบเตือนกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ถึงมีการยิงอะเพราะมันจะได้ดูออกว่านี่คือการแบบยิงขู่หรือว่ายิงป้องกันตัวหรือยังไง
เหมือนจะยิงป้องกันตัวนะ เพราะเขาเจ็บตัว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ออกมาผมหนีไปแล้วผมวิ่งกลับมาเห็นเขาก็จะยิงกันอยู่แล้วอะ
ผมวิ่งหนีไปวิ่งหนีพวกมันวิ่งตามไปกันด้วย
สามสี่คนวิ่งตามผม พูดบอกมันก็ไม่ฟัง ใช่ ผมไม่มีอะไรเลยมีวิ่งไปแล้วก็วิ่งเอากระเบื้องมากัน
ผมเอากระเบื้องมากัน เบื้องขนาดนี้สียาวนั่นเอามากันไว้
มันต่อยเอาสนับต่อยผมเลยคนที่โดนยิงต่อยตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
ผมดีผมถ้าผมไม่มีกระเบื้องนะ ผมเจ็บยิ่งกว่าคนพี่โดนตีอีก
อืมทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเจ้าสาวซะหน่อยค่ะ ครับ
นางสาวก้อยอายุยี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าสาวเป็นเจ้าของงานแต่งงานนะคะ
คือคุยกับนักข่าวไปร้องไห้ไปน้ำตาไหลไปเลยนะ
เขาบอกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่งานแต่งงาน
งานแต่งงานเขาเลยคืองานแต่งงานเพิ่งเสร็จอะ
แล้วก็ตีกันเลยอะเป็นช่วงของการเลี้ยงฉลอง
เสร็จสิ้นในช่วงของพิธีการไงเลี้ยงฉลองกันแล้วก็มาตีกัน
ตอนเกิดเหตุนะคะเจ้าสาวเล่าให้ฟังว่าแม่ของเจ้าสาวเนี่ยนะ
ตกใจเป็นลมล้มพับไปเลยนะคะกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุเจ้าสาวบอกว่า
ไม่รู้จัก ไม่ได้เชิญมาร่วมงานเลี้ยง ไม่ใช่ญาติเลยเหรอ
แต่ในงานแต่งงานครั้งนี้คือเตรียมโต๊ะกินเลี้ยงไว้สี่สิบโต๊ะ
พอวันงานแขกมากันเต็มเลยใครเป็นใครก็ไม่รู้อะเจ้าสาวบอก ครับ
ตอนแรกที่เล่าไปว่าเออเป็นญาติฝ่ายเจ้าสาวญาติฝ่ายเจ้าบ่าวตีกัน
เจ้าสาวออกมาบอกแบบนี้นะคะว่าโอ้โหเธอเสียใจมาก
อืมมันส่งผลต่อความรู้สึกของเธอที่เป็นเจ้าสาวและแฟนที่เป็นเจ้าบ่าว
คือมันเป็นงานของทั้งคู่อยากให้งานนี้เป็นงานที่เก็บไว้ในความทรงจำ
เป็นงานดีดีแต่โอ้โหมาตีกันแบบนี้ค่ะ
ก็อยากให้มันจบเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับงานเลย
งานเรามันก็จบไปแล้ว แต่ทีนี้ใครก็ไม่รู้ไง
ส่วนตัวหนูรู้สึกโกรธไหมหรือว่ารู้สึกแบบว่าเฮ้ย
มาทำอะไรกันในนี้มาทำอะไรกันตรงนี้อะไรอย่างนี้ ใช่
ค่ะมันเป็นงานหนูหนูก็อยากให้มัน สนุกสนานแค่
คนในครอบครัวไม่ใช่ว่าคนอื่นเข้ามาแล้วมาทำให้งานหนูแบบนี้
ทั้งที่หนูไม่เคยรู้จักเลยผิดหวังมากค่ะ
ที่แขกที่ไม่ได้เชิญมาก็มาแล้วมาทำให้ไม่ว่าจะงานจะจบไปแล้วหรือ
ยังไงก็ช่าง หนูเสียใจแม่หนู เสียใจมาก

อันนี้เราเสียค่าไปเท่าไหร่
ครั้งหนึ่งในชีวิตอะงานแต่งงานอะ
ไม่ค่อยได้ยินข่าวแล้วมาตีกันในงานแต่งงานนะ

เลี้ยงฉลองตอนกลางวันมันยังตีกัน
แล้วคนที่ไม่ใช่ญาติก็มากันเต็มเลยอะ เนี่ยก็
ฝั่งเจ้าสาวก็คิดว่าญาติเจ้าเบ่า จริงเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ไอ้คนที่เข้ามาก่อเหตุ ทีเนี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตกลงเป็นญาติฝ่ายไหนกันแน่
ตกลงเป็นญาติฝ่ายไหนครับทีมข่าวไปเยี่ยมคนเจ็บอะค่ะ
ที่ถูกยิงนอนอยู่ที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะ
นี่คนหาเรื่องนี่ใช่ไหมใช่เดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นญาติหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังว่าเขาหาเรื่องจริงหรือเปล่าเออตกลงยังไง
เขาอยู่โรงพยาบาลกำแพงเพชรโดนกระสุนไปนัดหนึ่งนะ
แต่ลูกเป็นลูกปลายมันแตกระจายไงอืม
เนี่ยค่ะก็โดนไปที่ขอบพับที่แขนก็เป็นแผลที่ท้องด้วยนะคะ
ต้องต่อสายระบายเลือดนะคะแต่อาการก็ดีขึ้นแล้ว
แต่ยังต้องพักรักษาตัวอยู่สักพักหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ
จุดที่โดนยิงนะ นัดเดียวแต่เข้าสี่
ใช่มันกระจายมันกระจายอืม
คนเจ็บเขาบอกว่าผมเริ่มก่อนจริงจริงครับ อ่า
คือเอารองเท้าไปตบหน้าในกล้องก่อนจริงจริง โอ้โห
เอารองเท้าตบหน้ายอมรับว่าตบเขาก่อนอ่า
สาเหตุก็คือในกล้องเนี่ยชอบไปหาเรื่อง
เบิ้ลเครื่องรถใส่ตั้งหลายครั้งแล้วเคยเตือนก็ตั้งหลายครั้งแล้ว
แต่มันไม่ใช่ในงานแต่งงานเขานึกออกป่
ไปเอาคืนในงานแต่งงานเอารองเท้าไปตบหน้าในงานแต่งงาน
อะไรในงานแต่ง เออใช่ไง
แล้วเขาบอกว่าคือเขาตั้งใจจะไปเตือนอืม
ซึ่งเป็นช่วงที่เขาเข้าไปชกต่อยอีกรอบนึงเนี่ย
เพราะเขาเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังรุมทำร้ายนายบอล
นายบอลเป็นหลานของฝ่ายเจ้าบ่าว
ตัวเขาก็เลยไปช่วย แต่ถามว่าตัวเขาเนี่ย
ตัวคนเจ็บเนี่ยเป็นญาติเขาไหมอืม
ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นญาตินะ
แต่เป็นเพื่อนของฝ่ายเจ้าบ่าวอีกทีนึง คือเอาเป็นว่าเนี่ย
คนนี้ชื่ออะไรนะคนนี้ ในฟิล์มเนี่ย ชื่อในฟิล์ม
คนนี้ที่นอนอยู่เนี่ยไม่รู้จักใครเลย
บอกว่าแต่เขาอ้างว่าเขาเป็นเพื่อน
แต่เขาไม่รู้จักแต่เขาไม่ได้รู้จักเจ้าบ่าวเจ้าสาว

คือไปถึงเนี่ยจะไปเตือนคนที่เคยเบิ้ลเครื่องรถเสียงดัง

แต่เขาบอกว่าก็เขาเป็นเพื่อนของฝ่ายเจ้าบ่าว
เขาจะไปแสดงความยินดีเจ้าบ่าวเชิญ

เขาอ้างว่าเพื่อนของเจ้าบ่าวเชิญเขาอีกที

เอาเป็นว่าทั้งหลายทั้งปวงมันเริ่มจากแกนั่นแหละ
ถูกต้องเอาไปฟังไปฟังเสียงคนเจ็บดูหน่อย

ผม มีเรื่องกับเด็ก ในหมู่บ้าน
ช่วงจังหวะตอนนั้นเขาได้พูดเขาได้ อะไรไหม ไม่

ตอนนั้นเราเห็นเขาถือปืนออกมาไหม

ผมเป็นคนเข้าไปช่วยหลานเจ้าบ่าว

เรื่องที่ในข่าวเขียนว่าผมไปหาเรื่อง

เข้าไปล็อกคอมันชุนละมุนกันครับ

ผมไปต่อยไอ้คนที่มายิง

แต่เขาอ้างว่ามันเป็นการป้องกันตัวนะเขาบอกว่าพวกหนูอะ ไม่ยอมหยุด ไม่ใช่ครับเขาลุมไอ้บอลอยู่ ผมไป

แล้วระยะยิงอะแบบยิงระยะประชันชิดมากแบบโอ้โหผมหนักนะ

ถ้าผมเป็นแขกไม่ได้รับเชิญเอารองเท้าไปตบหน้าเขาก่อนในงานด้วย
ทีนี้ค่ะตำรวจก็บอกว่าก็สอบปากคำสองฝ่าย
ฝ่ายคนเจ็บก็คือนายชัยวัดหรือในฟิล์มคนนี้นะคะ
ส่วนนายทงชาติที่เป็นญาติจริงแล้วเขาไปห้ามไปช่วยแล้วก็ไปยิงใส่
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนก็ให้ตำรวจควบคุมตัวไป
ก็สอบสวนต่อนะคะสำหรับในส่วนของนายทงชาติ
ตำรวจก็แจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุจำเป็นก็ฝากขังสารจังหวัดกำแพงเพชรต่อไป